มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กชายอายุสองขวบคนหนึ่ง
น้องชื่อน้องไบร์ทอยู่ที่กาญจนบุรี
น้องเนี่ยพลัดตกน้ำเสียชีวิตนะครับจมน้ำไปงมหากันอยู่วันหนึ่ง
ค่ะนะวันนี้เราไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะฮะ
งานศพของน้องคุณพ่อคุณแม่บอกว่าโอ้โหวอนเถอะ
แค่นี้ก็ช้ำใจเสียใจจะแย่อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ถูกกระแสโจมตีจากโลกโซเชียล
อืมบอกทำไมไม่ดูแลลูกให้ดีค่ะนะแค่นี้ก็ช้ำจะแย่อยู่แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะน้องเนี่ยจมน้ำไป
แล้วก็ต้องงมหากันอยู่วันหนึ่งนะฮะไกลไปเจ็ดกิโลเมตรจากจุดที่จมนะฮะ
ตอนที่เจอน้องเนี่ยนะฮะไปดูนะครับคุณแม่เนี่ยแทบขาดใจเลยฮะ

นี่ฮะ ทั้งคุณแม่ทั้งครอบครัวญาติพี่น้อง หรือว่าชาวบ้านที่มาก็แล้วแต่เนี่ย
โศกเศร้าเสียใจกันหมดคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปงมร่างน้องไบร์ทขึ้นมาได้เด็กชายวัยสองขวบ จมน้ำนะฮะ
แล้วก็งมที่ฝั่งท่าน้ำวัดท่าน้ำตื้น ที่กาญจนบุรีนะครับ
ตอนที่ไปเจอศพน้อง คือเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าย้อนไปนะครับน้องไบร์ทเนี่ยเด็กชายวัยสองขวบมาเที่ยวกับครอบครัว
นั่งรถกระบะมาด้วยกันนะครับ พ่อกับแม่พามาเที่ยวพักผ่อนคลายร้อน
ที่ท่าน้ำบ้านท่าพะเนียดตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อยี่สิบสองมิถุนายน แล้วน้องไบร์ทหายไป นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะคือที่นั่งรถมาด้วยกัน แล้วหายไป
ก็เดินตามหากันยังไงก็ไม่เจอเลยไปแจ้งตำรวจแจ้งมูลนิธิก็หาไม่เจอ
สุดท้ายเนี่ยเปิดกล้องวงจรปิดจนเจอที่มาที่ไปแล้วไปงมหาในน้ำนะครับ
เดินออกมาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพี่ดูนะ พี่ดูไว้ มันเด็กรอด มันมันปีน
ใช่ไหมครับ เหมือนนั่งอยู่
อะครับ ใช่ไหมพี่ นั่นน่ะโหดเหลาปะ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าเนี่ย

นี่ค่ะคือตอนนั้นหาไม่เจอ
ไปดูกล้องวงจรปิดเห็นเด็กเดินอยู่เห็นเงาดำเห็นไหม
ตรงมุมของกล้องน่ะมีเงาต้นไม้อะไรด้วยฮะ
นี่ฮะคือสุดท้ายเนี่ยคือน้องไบร์ทเนี่ย
ไปตรงริมอ่างน้ำริมสะน้ำ
แล้วมันมีราวเหล็กลักษณะไปเหมือนกับ

ซึ่งตอนที่น้องเดินมาเนี่ยตอนนั้นไม่มีใครเห็นว่าน้องไปไหน

อันนี้น้องแน่แล้วพลัดตกพลุบลงไปอะ

คือเสียงแม่ร้องไห้ออกมาเลยนะฮะ
เพราะรู้แน่ว่าลูกเนี่ยจมลงไปในน้ำ

น้องไบร์ทจมลงไปในน้ำเนี่ย เขาก็ต้องไปงมหากัน เนี่ยเขาบอกผม
หายไปแล้ว เห็นไหมฮะสุดท้ายก็ต้องให้ชุดประดาน้ำเนี่ยไปงมหากันนะครับ
มากันห้าสิบนายได้นะครับ หากันแบบโอ้โห หากันอยู่วันหนึ่งนะฮะ หายไปข้ามวัน ต้องจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอด้วยท้าย
เจอนะครับหายไปยี่สิบสองมิถุนาเมื่อวานเนี้ยยี่สิบสามมิถุนาเจอ ช่วงบ่ายนะครับ
น้องไบร์ทเนี่ยไปงมเจอเนี่ยร่างอยู่ไกลจากจุดที่พลัดตกเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ
คือลอยไปติดกับกองเศษไม้ที่เกาะกลางน้ำใกล้ใกล้กับวัดท่าน้ำตื้นนะครับจุดที่น้องตกลงไป
คือก็เจ็ดกิโลฮะ อาจจะเป็นช่วงที่ตกลงไปเนี่ยกระแสน้ำไหลแรงด้วย
ก็เลยพัดไปเลยนู่นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายของลูกชาย
เพราะว่ามันก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดว่าน้องก็พลัดลงไปตกลงไป
วันนี้ครอบครัวเนี่ยตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านในหมู่บ้านหนองปลวกนะครับ
ตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เราได้ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกลูกชายอายุสองขวบเป็นเด็กฉลาดน่ารักเกินวัย
เป็นลูกคนเดียวด้วยนะฮะลูกคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่ด้วยยืนยันว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ปล่อยประละเลยลูก ตอนนี้ถูกกระแสโซเชียลแบบรุมโจมตีครอบครัวหนัก
เหลือเกินคือเสียใจอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งเสียใจหนักขึ้นไปอีก
เพราะทุกคนเนี่ยรุมต่อว่าว่าพ่อกับแม่ทำไมไม่ดูแลเด็ก
ปล่อยให้เด็กคลาดสายตาไปได้ยังไง
เดี๋ยวฟังนะฮะคุณแม่กับคุณพ่อของน้อง
มันร้อนแล้วทีนี้พวกป้า เดินมาชวนบอกว่าไปนั่งท่าน้ำกัน เพราะว่าลมมันเย็นแล้วทีนี้ก็เตรียมเสื้อผ้า
ไปให้ลูก ก็ไป
พอไปถึงหนูก็ลงเล่นกับลูกประมาณห้านาที
หนูก็ขึ้นมาแล้วก็ซื้อของกินมากินกัน

ก็เหมือนแบบนั่งคุยนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอลูกหนูก็ทำวิ่งเล่นตามภาษาเด็กสองคน
เพราะที่ตรงนั้นน่ะมันแรง

ทีนี้เรามาสังเกตช่วง เวลาก็ประมาณ
บ่ายสองอะพี่มันใช้เวลากันไม่เยอะ
เพราะว่าแม่น้องตาน้องเขาขับรถเครื่องลงไป

ประมาณไม่เกินห้านาทีพี่ก็รู้เด็กหายแล้ว
เพราะว่าพอแม่น้องเขาคุยกับพ่อน้องน้อง
เขาหันหลังให้น้องตกช่วงเวลานั้นพอดีครับ

พอแม่น้องเดินกลับไปนั่งปุ๊บเขาไม่เห็นลูกเขาก็ถามอ้าวไบร์ทไปไหนล่ะมันไม่มีใครอยากให้เกิดอะความประมาทเลินเล่อมันก็มันก็ใช่อะครับพี่ มันมัน
คือความประมาทของพวกเราอะแต่ คือไม่ใช่ว่าเราจะไม่ดูแลน้องเลย เราก็ดูน้องตลอดแต่มันเพียงแค่เวลาไม่ถึง มันนิดเดียวเองนะพี่ คุณพ่อคุณแม่น้องไบรท์ก็ฝาก
เหตุการณ์ของครอบครัวให้เป็นอุทาหรณ์
แต่มุมหนึ่งผมว่าเราดูเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย

แต่อย่าไปซ้ำเติมครอบครัวที่เขาประสบเหตุเลย
ใช่ค่ะเท่านี้ก็เสียใจมากพอแล้วนะคะ